มาดูหนึ่งในสมาชิกหน้าหล่อของนายบายนายจากเลือดข้นคนจางด้วยนะคะ
ตอนนี้น้องแจ๊กกี้เนี่ยผลงานโอ้ยหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะ
ทั้งงานอีเวนต์งานร้องเพลงแล้วก็งานละครที่จ่อคิวกันอยู่
รวมไปถึงเรื่องเรียนที่น้องยังไม่ทิ้งด้วยนะฮะ
ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเต็มที่เลยค่ะ
กี้จักรินนะคะก็ขอฝึกฝนเป็นศิลปินเดี่ยวทำเพลงอย่างจริงจัง
ด้วยและอย่างที่บอกไปว่าเรื่องเรียนเนี่ยน้องไม่ทิ้
น้องบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยความดีใจว่าตอนนี้
ผมสอบติดมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ติดมหาลัยแล้ว คณะ คณะนวัตกรรม
สื่อสารสังคมครับเรื่องงานแสดงก็ยังมีเข้ามาเรื่อยครับผมสำหรับงานร้องเพลงรู้สึกว่าอยากทำต่อครับผม
อยากทำต่อไปเรื่อยตอนนี้ก็กำลังปรึกษากับทีมงานอยู่ครับ
ผลงานเข้าตาหลายหลายเรื่องหลายทางกันเลยนะคะก็เห็นบทบาทของตัวเองที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
แต่เชื่อนะว่าเราจะได้เห็นผลงานของน้องอีกเยอะแยะแน่นอนนะคะ